ความคืบหน้าหลังจากที่เกิดเหตุช้างป่าลงมากินพืชผลทางการเกษตรของประชาชนในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
หลังจากที่ใช้เวลาในการแกะรอยติดตามฝูงช้างป่าอ่างรืนัยนี้มานานถึง สี่ วัน
ในที่สุดนะคะ ทางชุดเคลื่อนที่เร็วติดตามช้างป่าชุดที่สามชลบุรีฉะเชิงเทราก็พบช้างป่าแล้วสามตัวค่ะ นายประยูรพงษ์พันธ์หัวหน้าชุดเคลื่อนที่เร็วติดตามช้างป่าชุดที่สามชลบุรีฉะเชิงเทราเปิดเผยว่า
ชุดเคลื่อนที่เร็วแกะรอยพบช้างป่าอ่างรือในแล้วสามตัวคาดว่าน่าจะเป็น
ที่ทำร้ายนายภัยจิตมุกจีนพนักงานราชการสถานีวิจัยสัตว์ป่า
ฉะเชิงเซาจนเสียชีวิตเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
โดยช้างฝูงนี้จะอาศัยอยู่บริเวณหลังวัดคลองมหาดและหลังวัดอ่างเตย
ซึ่งเป็นป่ารกทึบแล้วก็เป็นรอยต่อของพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติด้วยค่ะ
อย่างไรก็ตามยังไม่ได้ทำการผลักดันช้างป่ากลับคืนสู่ป่า
เพราะว่าต้องสังเกตพฤติกรรมของช้างให้แน่ชัดก่อน
และเก็บข้อมูลว่าช้างป่าใช้เส้นทางไหนออกหากิน
เรื่องต้นจะให้ชุดติดตามช้างเฝ้าดูอยู่ห่าง
จากนั้นจะกลับมาวางแนวทางป้องกันอีกครั้ง
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
และจะค่อยๆผลักดันช้างกลับคืนสู่ป่าสงวนแห่งชาติต่อไป
ขณะที่นายพร้อมพงศ์วัยธัญการอายุ สามสิบ ปี
เจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนป้องกันรักษาป่าไม้และสัตว์ป่าประจำจุดยางแดง
รักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งที่บริเวณโป่งน้อยจังหวัดอุทัยธานี
ถูกเสือโครงแม่ลูกอ่อนในพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งทำร้ายจนบาดเจ็บ
ล่าสุดอาการดีขึ้นนะคะแต่ว่ายังต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลลานศักดิ์โดยมีแพทย์คอยดูแลใกล้ชิด

นายสมโพธิมณีรัฐหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งบอกว่า

นายพร้อมพงศ์กำลังปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนตามปกติ
แต่ไปเจอแม่เสือโครงที่มีลูกอ่อน
ก็เลยทำให้ตกใจและวิ่งเข้ามาทำร้ายร่างกายค่ะ